ยังอยู่ที่ตัวลงตัวเลขนี่แหละวนเวียน
กันอยู่แถวนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวของตลกรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
ที่งานแถลงข่าวก็ขอพูดคุยอัปเดตกันสักหน่อย
แฟนตั้งใจฟังให้ดีนะคะเพราะว่ามีเรื่องตัวเลขมาฝากกันด้วยค่ะ
คือเอาจริงพวกเราเพิ่งรู้ว่างวดที่ผ่านมานี่นะ
ไอ้หม่ำเนี่ยนะถูกลอตเตอรี่ศูนย์แปด
เฮ้ยสิบใบคุณผู้ชม
เรียกได้ว่ารับทรัพย์รับเงินไปหอมปากหอมคอ
ก็เยอะนะเยอะเลยนะคะถามว่า
ลี่ลี่แป๊บนึงเมื่อกี้เธอไม่ใช่สิบใบนะ

คู่ขอไปสิบคู่ก็เท่าไหร่ยี่สิบใบอะสิ

แล้วก็ถามว่าเอออ้ายได้เลขมาจากไหนล่ะจ๊ะไอ้หม่ำ
หม่ำก็บอกว่าไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันเยอะแยะ
ซื้อเลขพศเกิดของตัวเอง

ดก็ศูนย์แปดไงจัดไปเลยจุกสิบคู่นะฮะปรากฏว่าออกศูนย์แปดจริงงวดที่แล้วอะ
แต่ว่าพี่หม่ำก็บอกขำว่าเงินที่ถูกมาเราก็ถามว่าอุ๊ยพี่เอาไปจับจ่ายใช้สอยอะไรล่ะ

ชอบเก้า ไม่รู้อะไม่รู้ชอบชอบเก้า
ก็ไม่รู้อะเก้ากับหกเรียกกันผมไม่รู้แต่ว่าผมชอบเก้า
คิดก็ถูกสิบคู่นะ ศูนย์แปดถูกสิบคู่ ศูนย์แปดถูกสิบคู่
ปีเกิดเราก็ซื้อไปงั้นแหละศูนย์แปดถูกสิบคู่
ก็ไม่ได้ตังค์หรอกมันเอาไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว ไม่ถูกเราถูกมันก็เอาไป แต่ถ้ามันถูกมันก็เอาไป แต่ถ้าแต่ถ้าตอนซื้อเงินเรา แต่ถ้ามันถูกมัน

คือเข้าใจหัวอกคนเป็นเมีย

แต่พอได้เงินโอ้ เงินเมียเท่านั้น เงินเมียเท่านั้น

หูชาอีก นะ